เราต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ให้กับน้องคุณคุณัญญา
ที่ได้สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักไปค่ะ

เจ้าตัวค่ะก็คอยให้กำลังใจตลอด
ส่วนตัวค่ะไม่หวั่นว่าแฟนสาวจะเป็นโรคซึมเศร้านะ
เพราะเชื่อว่าน้องคุณเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งค่ะ
ส่วนเรื่องงานแต่งค่ะเจ้าตัวก็ไม่เร่งรีบนะคะ

ซึ่งน้องคุณแฟนสาวก็ไม่ซีเรียสเช่นกันค่ะ

เราก็ค่อยปลอบเขาเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยเพราะว่าจริงเขาเนี่ยอยู่กับแม่เขามาตอนแม่เขาป่วยเนี่ย
ปีเต็มๆเลยฮะแล้วก็เขาก็แบบดูแลแม่อย่างเต็มที่มากๆเราไม่ไม่ไม่กลัวว่าเขาจะซึมเศร้าเพราะว่าเขาเขาเตรียมตัวไว้แล้วว่าวันหนึ่งแม่ต้องต้องไปอะไรเงี้ยครับผมแต่แต่ อืม
แต่มันก็แบบไม่คิดว่าแบบจะไปไวขนาดนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ก็จริงใจกับเขาอะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาดีกับเรา

ตอนนี้เราอยากเต็มที่กับงานก่อนตอนนี้ถ้าเราอยู่ด้วยกันเลยยังมีความสุขมันก็โอเคแล้วนะครับ อืมนะคะก็คอยให้กำลังใจกันไปนะคะช่วงที่งานศพของ
คุณแม่แฟนสาวเนี่ยแจ๊คก็ให้กำลังใจน้องคุณตลอดเลยนะคะ